คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาผ่านทางโลกออนไลน์
ก็เป็นกรณีของพิธีกรสาวชื่อดังคุณกะละแมพัชรศรีเบนจมาศนะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะมีการพูดคุยเพื่อที่จะขายสินค้าที่เป็นสินค้าของเธอเองอะนะ
แล้วมีเรื่องของการอวดอ้างสรรพคุณที่คนที่เขาฟังแล้วเขามองว่าเอ๊ะมันจริงเหรอ
อ้างสรรพคุณเกินจริงหรือเปล่า อย.ก็ระงับโฆษณาไป
ตำรวจก็มีการดำเนินคดีเจ้าตัวก็บอกว่าสิ่งที่ออกมาพูดออกมารีวิวเนี่ย
มันคือประสบการณ์จริงของเธอจริงมันคือผลลัพธ์ที่เกิดกับเธอจริงเธอก็ลบไปแล้วโฆษณานี้
แล้วเธอก็ขอโทษมีการโพสต์ขอโทษผ่านโลกโซเชียลแต่ประเด็นคือในโลกออนไลน์อะค่ะ
ก็ยังมีการนำคลิปเก่าที่คุณกะละแมได้มีการรีวิวสินค้าของตัวเอง
มันมีอยู่คลิปนึงค่ะคุณผู้ชมที่พูดถึงสรรพคุณของอาหารเสริมของเธอนะคะ
บอกว่ามีคนที่บ้านเขาอยู่จังหวัดสมุทรสาครซื้อผลิตภัณฑ์ของเธอไปกิน
ที่บ้านเนี่ยมีสามีคนเดียวที่ไม่ได้กินนะปรากฏว่าสามีติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ต่อมาเนี่ยภรรยาเลยซื้อผลิตภัณฑ์ของเธอไปให้สามีกินคือเอาไปให้กินถึงโรงพยาบาลเลย
ผ่านไปเจ็ดวันตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ปรากฏว่าหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่ค่ะคนฟังแล้วก็เอ๊ะในใจเยอะอะค่ะว่าอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่คุณกะละแมเล่าเรื่องเพื่อนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สาม
บอกว่าพอกินสินค้าของเธอผลิตภัณฑ์ของเธอเนี่ยกินไปกินมากินไปหนึ่งเดือน
หมอบอกว่าเอ๊ะมาตรวจอีกทีไม่ได้อยู่ในสเตจของการเป็นมะเร็งแล้ว
เธอบอกอีกว่า มีลูกค้าบางคนนะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็กินกินยาที่หมอให้อะนะ กลายเป็นว่ามาลองกินผลิตภัณฑ์ของเธอกิน ไปกินมา ไม่รู้สึกซึมเศร้าอีกแล้วจนไม่ต้องกินยาของหมออะ แบบนี้ค่ะอันนี้ คือสิ่งที่เธอพูดไว้ในคลิปต่างๆทครับ อ่า อืม ครับี่ในโลกโซเชียลได้มีการนำมาแชร์แล้วก็พูดถึงแล้วก็วิจารณ์กันน่ะนะคะเราตรวจ
สอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการอย.พูดถึงกรณีของคุณกะละแมเนี่ยนะคะ ก็คือ อันดับแรกเลยพูดถึงผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของคุณกะละแมเนี่ยมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องกับทางอย.ครับ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไร แต่มันผิดตรงที่การโฆษณาผลิตภัณฑ์ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็นำครับ

ไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างทางร่างกาย แล้วก็ไม่ได้มีสรรพคุณรักษาโรคมะเร็ง แล้วก็ไม่ได้มีสรรพคุณในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่าหลงเชื่อนะคะ พันตำรวจเอกชนันนัทรองผู้บังคับการปคบก็เลยบอกว่า
พนักงานสอบสวนก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานจะมีการออกหมายเรียกคุณกะละแมนะคะออกหมายเรียกครั้งแรกเนี่ยน่าจะภายในสัปดาห์นี้ก็อย.อ่าเขาทำหนังสือถึงตำรวจปคบเรียบร้อยจะมีการดำเนินคดีตามความผิด
พรบอาหารมาตรา สี่สิบ ค่ะ ที่ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
สรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาทนะคะ
และข้อหาโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ
ต่อหนึ่งคลิปต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือต่างกรรมต่างวาระกันนะคะก็คือจะบวกคดีกันไป
คือเมื่อวานคุณกะละแมก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องคลิปเรื่องทานอาหารเสริมแล้ว

ใช่มีการโพสต์เป็นข้อความขอโทษเอาไว้แล้วก็บอกว่าลบคลิปไปแล้ว

เติมออกมานะฮะก็เดี๋ยวรอฟังว่าเธอจะว่ายังไงเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ